มาดูเรื่องราวดีนะคะของคุณไอซ์นพัชรินลูกสาวของนักคอมค่ะ
เมื่อวานนะคะเธอได้รับเชิญไปพูดคุยเกี่ยวเรื่องการฟื้นฟูปอดนะคะ
เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะคะนาคอมคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยนะคะ
นะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมผ่านไปแป๊บเดียว สี่ห้า เดือนแล้วนะที่นครเสียนะคะ
รู้อะไรไหมคะที่ทำให้ครอบครัวยิ้มได้เลย
คุณผู้ชมค่ะนครแกชอบซ่อนเงินไว้ที่บ้าน
คือบอกว่าเจอเยอะมากนะคะบางทีแบบเจอกันเป็นฟ่อนเป็นล้านเลยแหละ
ได้ยินบ่อยนะว่านักคอมซ่อนเงินในบ้าน เจ๊เจ๊
หนูตอนไม่มีตังค์เนี่ยค้นในบ้านเจอยี่สิบนี่กรี๊ดบ้านแตกแล้วนะ

ลองฟังเสียงสัมภาษณ์จากคุณไอกันดูค่ะ
เจอเจอค่ะเจอก็เยอะเยอะมากด้วย

โอ้ยสี่ห้าจุดเลยทั้งหลังรถทั้งกระเป๋า

คุณพ่อเวลาเป็นคนชอบซื้อของ
อย่างเช่นวันเกิดลูกซื้อรถให้ลูก

คือเขาเป็นคนชอบซื้อของชิ้นใหญ่ให้คน

พ่อหนูนี่สุดยอดจริง จริงเลยเรื่องซ่อนเงินนะ

โอ้ตายแล้วฉันอยากไปบ้านไอซ์เลยเนี่ย
ยังหลงเหลืออยู่ไหมแน่นอนต้องมี

ฉันไปขุดสวนข้างบ้านเออเผื่อนครทิ้งเอาไว้

มาพูดเรื่องชีวิตครอบครัวของคุณไอซ์ดีกว่านะคะ

ที่แต่งงานกับคุณหนุ่มแบงค์ไป
ฝ่ายชายโพสต์ลงไอจีซึ้งมาก

หลายคนก็เลยแซวนะคะว่าคุณไอซ์เนี่ยเป็นสาวที่สามีรัก

ซึ่งเธอก็บอกว่าเวลาสามีเขาจะลุกขึ้นมาหวานเนี่ย
เอาอะไรก็ต้านไม่อยู่จริง
อวดแฟนแหละเธอ
อย่างแบงค์เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจและโรแมนติกเนาะ
อย่างที่เรารู้กันเขาจะเป็นคนแบบผู้ชายจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอยู่แล้วอะไร
สำหรับไอซ์นะเป็นสามีที่ perfect เลย

หนึ่งเขาคือแบบเหมือนเขาคือผู้นำจริงอะ
คือถ้าเราล้มไปปุ๊บเนี่ยเขาจะพูดกับเราตลอดว่า
ถ้าเราล้มคนที่บ้านเราไม่ได้นะ
ยังจำได้เลยตอนที่ไปงานแต่งนะ

คือดิฉันก็ไปอยู่ทุกโมเมนต์เขา